พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศพิธีพระราชทานเพลิงศพพลอากาศตรีนรงเตมีรักษ์
คุณพ่อของนางเอกสาวแต้วนัทพรนะคะ
เมื่อวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า
พระราชทานเพลิงศพพลอากาศตรีนรงเตมีรักษ์
คุณพ่อของแต้วนัทพรณศาลาทักษินาประดิษฐ์
เมนหนึ่งวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน
โดยมีองค์คมนตรีพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุกเป็นประธานในพิธีค่ะ
โดยบรรยากาศภายในงานมีแขกผู้ใหญ่ทั้งในและนอกวงการบันเทิง
รวมไปถึงเพื่อนสนิทเดินทางมาร่วมไว้อาลัย
และส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของนางเอกดังเป็นจำนวนมาก
อาทิเต้ยจรินพร มิ้นท์ชลิดา เจมส์จิรายุ ต้นอาจ และไฮโซประไนค่ะ
ซึ่งก่อนจะถึงพิธีพระราชทานเพลิงศพ
แต้วนัทพรก็ได้ทำหน้าที่สำคัญ
นั่นก็คือการขึ้นอ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
อ่านประวัติและกล่าวคำอาลัยคุณพ่อติ๊กครั้งสุดท้าย
ซึ่งตัวเธอกล่าวขอบคุณพ่อติ๊กที่ทำหน้าที่พ่อได้อย่างดีที่สุด
พร้อมให้คำสัญญาว่าจะดูแลครอบครัวแทนพ่อ
ซึ่งตัวเธอถึงกับร่ำไห้ขณะอ่านคำอาลัย
โดยมีพี่เต๋าพี่สาวคอยยืนอยู่เคียงข้างค่ะ
ชีวิตนี้ พวกเราภูมิใจเหลือเกินที่มีบุญได้เกิดเป็นลูกสาวพ่อ จากนี้ไป
รักพ่อสุดหัวใจ
และอีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญค่ะที่ทางครอบครัวเตมีรัก
ขอส่งความรักความอาลัยไปถึงพ่อติ๊กผ่านบทเพลงหัวใจผูกกัน
ซึ่งเป็นเพลงที่สื่อถึงความรู้สึกภายในใจอันท่วมท้น
ที่คุณแม่นิดมีต่อตัวคุณพ่อติ๊กในวันที่ต้องจากกันไกล
ผ่านเสียงร้องของคู่พี่น้องแก้มวิชญานีและเกตจินภักดิ์

โดยตลอดช่วงพิธีการนางเอกดังค่ะจะคอยส่งยิ้ม
และจับมือให้กำลังใจคุณแม่นิดและพี่สาวเป็นระยะระยะ
ส่วนเจ้าตัวนะคะยังคงมีอาการโศกเศร้าอยู่บ้าง

ปลอบแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอเป็นกำลังใจ
ให้กับครอบครัวของนางเอกสาวแต้วณฐพรมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ